มาดูเรื่องของของว่างกันบ้าง
คนรักสุขภาพเวลาจะทานของว่างก็คงเลือกผักผลไม้ถูกไหม
ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะก็มีธุรกิจแปรรูปผักผลไม้อบกรอบขึ้นมา
เรียกว่าถูกใจคนรักสุขภาพมากเลยนะคะ
ตีตลาดในไทยไม่พอขายต่างประเทศ ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคุณ
เราไปไขกลยุทธ์ความสำเร็จนี้นะคะ

รวมไปถึงกระเจี๊ยบที่จัดใส่จานน่ารับประทานนี้
คือผักและผลไม้ที่ผ่านกระบวนการแปรรูป
เทคโนโลยีระบบการอบสุญญากาศแบบไม่มีน้ำมัน

เป็นเทคโนโลยีที่สามารถรักษาสีกลิ่นรสชาติ
และคุณค่าทางอาหารไว้ได้ค่ะ
สามารถครองใจผู้บริโภคที่รักสุขภาพได้สำเร็จ
ส่งออกไปแล้ว ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก
สร้างรายได้ ห้าร้อย ล้านบาทต่อปีค่ะ
ตอนแรกเนี่ย ขายค่อนข้างยาก
แต่ตอนนี้พอกระแสสุขภาพมาเนี่ย
ขายดีมากๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ย
ทานสินค้าเราแทนผลไม้สด
แน่นอน ผลไม้สด ดีที่สุด
แต่เราเนี่ยเป็นขนมทางเลือกเราจะไม่หลอกลวงผู้บริโภคครับ
ส่วนต่างประเทศนี่ก็ไม่ต้องห่วง
เทรนด์สุขภาพ ค่อนข้างมาแรงอยู่แล้ว
แล้วสินค้าประเภทนี้ในต่างประเทศ
เขาเขาปลูกผลไม้เหมือนเราไม่ได้ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จริงๆก็คู่แข่งน้อยในต่างประเทศ
แปรรูปผลไม้ส่งออกอยู่แล้ว

จึงนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อาหาร

และอีกเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจลุกธุรกิจนี้
คือรสชาติผลไม้ไทยที่ถูกปากคนทั่วโลก
น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
โดยเริ่มจากแนวคิดการนำผักผลไม้มาแปรรูป

ลงทุนครั้งแรกประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท

ขนุนของอบกรอบเนี่ยครับ
นี้ของเวียดนามเนี่ยเนื่องจาก วัตถุดิบ

เพราะว่าเมืองไทยเราเราผลิตปลูกผลไม้อะไรทุกอย่าง
จะค่อนข้างหวานหอมอร่อยกว่าชาติอื่นๆ
มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าให้เราเห็นปุ๊บ

เราก็พยายามมาแปรรูปโดยแรกๆก็จะเป็นอย่างเช่นขนุนนะคร

มันจะไม่ไม่แข็งเกินไป มันจะกรอบ
แล้วก็ มันไม่มีการใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
คือผลไม้รวมและกล้วยหอมอบกรอบ
จากนั้นค่อยพัฒนารสชาติให้มากขึ้น
โดยดูจากความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
กว่า สี่สิบถึงห้าสิบ รสชาติ

ที่ขายดีอันดับหนึ่งต้องยกให้มะพร้าวเคลือบช็อกโกแลตค่ะ
จุดนี้คือแผนกของสดค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มการแปรรูปนะคะ
โดยจะทำหน้าที่ในการตัดแต่งและปลอกเปลือกผลไม้
เฉลี่ยแล้วค่ะอยู่ที่ สอง ล้านซองต่อเดือน
ซึ่งต้องบอกว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะ
ทางบริษัทจึงได้เริ่มขยายโรงงานใหม่
เพื่อหวังเพิ่มยอดการผลิตให้มากขึ้นกว่าเดิมถึง สาม เท่าตัวค่ะ
โดยจะคัดสรรวัตถุดิบจากผักผลไม้ระดับพรีเมียม
ส่งตรงจากชาวสวนทั่วประเทศ
และเลือกใช้น้ำมันรำข้าวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
ทำให้เป็นที่โปรดปรานของกลุ่มแม่และเด็ก

ด้วยการเริ่มจากการกินผักอบกรอบที่เหมือนขนม
ฟักทองกรอบรากบัวกรอบและหอมใหญ่กรอบ

ก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้บริโภค

ข้อที่สองคือต้อง แสดงความเป็นตัวตนเรา
ใช่ไหมครับอย่างเช่นของเราเนี่ยเราเป็นสินค้าเพื่อเพื่อสุขภาพ

เราก็ต้องออกแบบแพ็กเกจที่
ดูแล้วพรีเมียมดูแล้วสะอาดดูแล้ว clean

แต่วัตถุดิบก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ
ปัญหานี้จะหาทางออกอย่างไร ผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำ
ถ้าเราไปตลาดไหนนะครับบางครั้งในอาเซียน
เราหา sourcing สินค้าจากประเทศนั้นก็ได้
อาจจะไม่ใช่เฉพาะสินค้า ผลไม้ของประเทศไทยเองอย่างเดียว
แต่ถ้าเกิดเราสามารถ sourcing หาจากพม่าจากเวียดนามกัมพูชาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตลาดอาเซียนคือ
ทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีภูมิอากาศ
มีสภาพอากาศคล้ายๆกันคล้ายคลึงกัน
ผลไม้ที่ออกมาเนี่ยคล้ายคลึงกันเช่นกัน
และจากการแปรรูปนะฮะแปรรูปเนี่ยทำให้
บางครั้งความแตกต่างทางรสชาติก็ยังไม่ใช่เรื่องหลัก นะครับ
แต่เป็นเรื่องของการหาวัตถุดิบมาให้ครบมากกว่า
เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิคพร้อมเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยสามารถนำไปเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารได้
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ตั้งเป้ายอดขาย หนึ่งพัน ล้านบาท

กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน